รู้ก่อนร้อนหนาวสนับสนุนโดยทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ในวันนี้วันเด็กหลายครอบครัวอาจจะพาลูกหลานไปท่องเที่ยวกันก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดี
เพราะกลางวันนี้แดดดีค่ะไม่มีการรบกวนจากฝนฟ้าใด
แต่ขณะที่ถ้าใครจะเดินทางไปตอนบนของประเทศทั้งภาคเหนือภาคอีสานตอนบน
ก็ต้องเฝ้าระวังเรื่องอากาศเย็นแล้วก็มีหมอกปกคลุมหลายพื้นที่
บางพื้นที่ก็หมอกหนาทึบเลยอาจจะทำให้การขับรถสัญจรนั้นเป็นไปด้วยความยากลำบากนะคะ
ปัจจัยอะไรตรวจสอบกันหน่อยค่ะจากแผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ
ปัจจัยหลักที่มีผลต่อสภาพอากาศในประเทศไทยก็คือมาจากมวลอากาศเย็นจากจีน
แผลลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนทั้งเหนืออีสานรวมถึงกลาง
แล้วก็ภาคตะวันออกด้วยในบางพื้นที่นอกจากนี้นะคะก็ยังมีลมตะวันตกพัดมาเสริมค่ะ
ทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีอากาศเย็นแล้วก็มีหมอกเกิดขึ้น
ขณะที่ฝนนะคะจะมีโอกาสเกิดขึ้นมากในบริเวณนี้ค่ะ
ก็คืออ่าวไทยรวมไปถึงภาคตะวันออกก็จะมีกลุ่มฝนเกิดขึ้นประมาณร้อยละสิบของพื้นที่
สิ่งที่ต้องระวังเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งก็คือคลื่นค่ะ
แม้จะคลื่นไม่สูงมากนักนะคะแต่ว่าก็มีโอกาสที่ทำให้เกิดขึ้นลมแรง
แล้วก็คลื่นสูงได้เพราะฉะนั้นตรวจสอบให้ดีเฝ้าระวังกันให้ดีค่ะ
และใครก็ตามนะคะที่จะขับรถไปท่องเที่ยวในบริเวณที่มียอดดอยยอดภูก็ต้องเฝ้าระวังเรื่องหมอก
หมอกลงหนาหน่อยช่วงนี้ตลอดทั้ง สามสี่ วันนี้แหละค่ะคุณผู้ชม
ถ้าหากจะต้องขับรถในช่วงที่มีหมอกหนาหมอกจัดทำอย่างไรคะ
หน้าต่างรถเปิดปิดเครื่องเสียงต่างเพื่อที่จะได้ยินเสียงภายนอกนะคะ
เพิ่มความระมัดระวังในการขับรถนอกจากนี้ต้องให้สัญญาณไฟจราจรเมื่อจะเปลี่ยนเส้นทาง
รวมไปถึงค่ะใช้แตรเป็นสัญญาณเสียงสื่อสารกับรถคันอื่นเพราะเราอาจจะมองไม่เห็นชัดเจน
รวมไปถึงเหยียบเบรกเอาไว้นะคะถ้าหากว่าเราชะลอรถเพื่อที่จะให้รถคันที่ตามมานั้นมองเห็นได้อย่างชัดเจนค่ะ
นี่เป็นคำแนะนำง่ายนะคะในการที่จะสัญจรในช่วงที่หมอกควันหนาแบบนี้ค่ะ